ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมเมืองจันทร์ขวัญภาวะครับ
เพราะมาทีละลอกใหญ่หกอำเภอจมใต้น้ำครับ

เทือกสวนไร่นาบ้านเรือประชาชนหกอำเภอจมแบบนี้
ไปตามๆกันระหว่างเมตรครึ่งระหว่าง
ถึงเมตรครึ่งฮะแต่ถ้าถนนหลวงเนี่ยต่ำกว่าหนึ่งเมตร

ถ้าเป็นเทือกสวนไร่นาเนี่ยเมตรครึ่งจมเต็มๆแบบนี้

พอเมตรครึ่งนี่รถไม่อยู่เลยจมไปหมดเลยครับ

อำเภอมะขามอำเภอแหลมสิงและอำเภอเขาคิดจกูธ
บางจุดเมตรครึ่งแล้วตอนนี้ยังไม่หายนะ
แต่เทศบาลเริ่มน้ำพร่องหายไปแล้ว
พยายามเจ้าหน้าที่แล้วก็ทางผู้ว่าราชการเนี่ย
พยายามจะผ่านน้ำลงทะเลให้เร็วที่สุด

ก็มีบางส่วนติดทะเลผัดน้ำลงง่ายกว่าอยู่แล้วนะฮะ
เมื่อวานนี้เทศบาลรู้สึกว่าน้ำจะลดลง
อยู่ในระดับที่พอจะเดินทางไปไหนมาไหนได้แล้วนะครับ
นี่คือการนี่คือสถานการณ์วิกฤตจริงสำหรับจันทบุรี
ส่วนเมื่อคืนนี้มีการประกาศเตือน

น้ำเก่ายังไม่หายน้ำใหม่มาอีกแล้ว
ทงแดงเลย ติดธงแดงแล้วมีการประกาศเตือนให้ประชาชนเนี่ย
นำของไว้ไว้บนที่สูงเบื้องต้นก่อน
เพราะว่าน้ำระลอกใหม่กำลังจะไหลมา

แต่เวลามาเนี่ยมันมามวลใหญ่เพราะฉะนั้น

ก็มีโอกาสที่จะรับผลกระทบเป็นระลอกที่สองนะครับ
แต่เมื่อคืนนี้ทีมข่าวจันทบุรีตรวจสอบไป

มีการประกาศเตือนมีการวอลวิทยุเตือนตามอำเภอต่างเนี่ย

แต่ว่าเบื้องต้นน้ำยังไม่อยู่ในจุดที่วิกฤต

แต่ฟังไว้ก่อนยกของไว้ที่สูงเอาไว้ก่อน

คุณผู้หญิงท่านหนึ่งถึงขั้นต้องอัดคลิปค่ะ
คือเธอบอกว่าน้ำท่วมทำใจได้

แต่จากฝีมือมนุษย์ทำใจไม่ได้เลย
เรือบรรทุกสินค้าค่ะลำใหญ่แล่น

คลื่นขนาดใหญ่ค่ะไปกระทบกับฝาบ้านเธอ
พังอัดคลิประบายความรู้สึกแบบนี้ค่ะ
บ้าน บ้านเรือนกูจะพังไหม
คลื่นมันมาสักขนาดนี้
ดู ดูเอา

สงสารประชาชนอย่างฉันบ้างเถอะ
ดูนี่ ฝาบ้านฉันแตกหมดแล้ว
ฝาบ้านฉันแตกหมดแล้วเบาหน่อย
คลื่นยิ่งกว่าทะเลบางแสนอีก
ฝาบ้านฉันก็ไม่มีแล้ว
ดู ฝาบ้านฉันไม่เหลือแล้ว
ดูสิไม้เมยฉันแตกหมดแล้ว

น้ำท่วมยังมาซ้ำเติมกันอีก

อารมณ์แรกคือวอนขอเบาได้เบา ครับ
นักธุรกิจเรือบรรทุกสินค้าคือบางลำเนี่ยแล่นเร็วมาก
ทำไมมันเรือมันใหญ่ขนาดนี้แล้วเฉียดบ้านพี่เขาเลยเหรอ
นี่ค่ะนี่ค่ะอารมณ์ที่สองคือ
ประชดแหละดูออกเหมือนคลื่นทะเลบางแสน
อารมณ์ที่สามคือนี่คือความเดือดร้อน พังเลยค่ะแล้วจะยังไงต่อฝาบ้านพังเลยเห็นไหมพังงาบพังงาบ พังหมดเลยบ้าน
ออกมาแบบนั้นนะคะ คุณผู้หญิงท่านนี้นะคะเธอบอกว่าเธอรับได้นะ
ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ยเพราะเจอทุกปี
คือประหนึ่งว่าเป็นเรื่องที่ชินไปแล้ว
ริมน้ำ เออริมน้ำก็ปกติอะค่ะที่จะน้ำท่วมนะคะแต่อันนี้เป็นฝีมือมนุษย์อะ
ทำไมคุณไม่เห็นใจชาวบ้านบ้างอันนี้เธอตั้งคำถามไปนะคะ
เบาหน่อยได้ไหมเออช้าได้ไหม
ขับเรือบรรทุกสินค้านะคะเพราะฉะนั้นแล้วอยากขอความอนุเคราะห์
ให้คนขับเรือช่วยเบาหน่อยนะคะบ้านของเธอจะได้ไม่เสียหายเพิ่มเติม
แล้วที่สำคัญวอนเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นกรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคม
ช่วยหน่อยเถอะลงพื้นที่ไปดูแลชาวบ้านบ้างนะคะ
อันนี้โดนไปสองรอบก็

คือมันอาจจะเกิดจากการอั้นที่ตอนนั้นไม่ได้เดินเรือตอนที่เรือล่มที่ อยุธยาด้วยไง ใช่ ยังไงดูแลชาวบ้านด้วยนะครับธุรกิจท่านก็ต้องเดินชาวบ้าน อ๋อมันเลยต้องรีบระบายไป ท่วมก็ ต้องไปค่ะ